คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
เขาบอกมีเรื่องคาใจกันตั้งแต่ช่วงปีใหม่
ปรากฏพอคราวนี้มาเจอกันก็เลยชำระแค้นฟัน
แล้วก็แทงกะจะแทงเข้าคอให้ตายคุณ
ปรากฏว่าคนเจ็บหลบ
มีดมันเลยไปปาดตรงคาง
เป็นแผลใหญ่ทะลุลงไปเห็นฟันกรามเลยนะฮะ
แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่มีการเกิดเหตุนะฮะ
มีความวุ่นวายโดยเฉพาะคนที่ถอดเสื้อซึ่งเป็นคนก่อเหตุครับ
นี่ครับคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นจังหวะการฟันการแทงกันนะฮะ
แต่เห็นคนวุ่นไปวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้นะครับ
แล้วก็จะเห็นคนเจ็บวิ่งไปวิ่งมาเหมือนกันนะฮะ

จากนั้นทั้งสองฝ่ายก่อเรื่องทะเลาะวิวาสบานปลาย
จนมีคนถูกฟันบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งรายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่ม
ภายในโรงงานผลิตขวดพลาสติกภายในซอยประชาอุทิศ เก้า
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็คือคนที่ทำงานด้วยกันแหละคุณเพื่อนร่วมงานกันทั้งนั้นนะฮะหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจ
ขลาจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ควบคุมตัวของนายมินเอสอองอายุ ยี่สิบหก ปีชาวเมียนมาผู้ก่อเหตุเนี่ยไปสอบสวนตอนพาขึ้นรถนะ
ทางตำรวจพยายามสอบปากคำนะฮะว่าก่อเหตุฟันเขาหรือเปล่า

นั่งยิ้มอย่างเดียวแล้วก็ปฏิเสธ
บอกไม่ได้เป็นคนก่อเหตุนะครับตอนที่อยู่บนรถเนี่ย
เขาจะหันมายิ้มนะฮะแล้วก็บอกไม่ได้ก่อเหตุครับ

ส่วนคนเจ็บคุณผู้ชมบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ชื่อว่านายแรงอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นแรงงานชาวไทยใหญ่ครับ
ถูกมีดแทงเข้าที่ท้อง
แต่จุดสำคัญนี้ตรงคางเราต้องเซ็นเซอร์ไว้เลยคุณ
ถูกมีดปาดไปที่คางยาวไปถึงลำคอ

ที่สำคัญมองทะลุไปเห็นฟันกรามเลย นะครับ โอ้โห
ส่วนขาเขอก็เป็นบาดแผลนะฮะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีสวัสยานนท์นะครับ

จริงแล้วทั้งสองกลุ่มมีปากเสียงทะเลาะกันมา
ตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วคุณต้นปีจนมาถึงวันเกิดเหตุนะครับ
ฝ่ายของคนเจ็บก็คือนายแรงนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนประมาณ สี่ถึงห้า คน
ขณะที่ฝ่ายของนายมินเอสอองคนก่อเหตุเนี่ย
ไม่พอใจอยากจะชำระแค้นเรื่องเก่า
เดินถือมีดออกมาจากห้องพักคนงาน

แล้วก็นายมินเอสอองคนก่อเหตุเนี่ย
ใช้มีดที่พกมาด้วยฟันแล้วก็แทงคู่กรณีจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ฟังเสียงญาติของคนบาดเจ็บหน่อยซึ่งเป็นพี่เมียเนี่ยนะฮะ
นั่งกินอยู่ข้างไอ้นั่นน่ะข้างนอกหน้าโรงงานใช่ไหมแต่ไอ้นี่มันนอนอยู่ในห้องเรา
มันเอามีดในห้องมา ปุ๊บมันเรียกไอ้นี่มานี่บอกไอ้นี่มันอยู่ฝั่งนู้นนะ
ในโรงงานอันนี้ก็เลื่อนไปมันก็แทงเพราะว่าแต่ก่อนนี้เคยปีใหม่คือไอ้ผู้น้องผมมากินหน้าโรงงานมันไปเที่ยว
กลับมามันเดินมาแตะขวดเบียร์น้องผม คนก่อเหตุวันนี้ครับ คนก่อเหตุวันเนี้ยนะ อ๋อเดินไป
เตะขวดเบียร์ที่น้องเรานั่งกินอยู่หน้าโรงงาน ห้ามกันห้ามแล้วไอ้ไอ้พวกยามพวกนี้มาห้ามไปจบไปแล้วเคลียร์จบไปแล้วแต่ไม่จบมาเอาอีกรอบนี้ โอ้โห ผ่านไปหลายเดือนแล้วนะ มาชำระแค้นกันนะครับ
เพราะว่าตัวของญาติคนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวนายแรงซึ่งเป็นคนเจ็บตอนปีใหม่นั่งกินเหล้าอยู่ข้างหน้าโรงงานใช่ไหม
แล้วทีนี้นายมีนเอสอองเดินมา
ตัวนายแรงก็ไม่รู้จักนายมินเอสอองก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมองนิดเดียว
ปรากฏว่านายมินเอสอองไม่พอใจ ว่าคนเจ็บเนี่ยมองหน้า

นายมินเอสอองก็เลยไปเตะขวดเหล้าเขา
หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องบาดหมางกันมาตลอด สามสี่ เดือน
จนสุดท้ายมาเจอกันอีกทีนะฮะทั้งที่อยู่โรงงานเดียวกันแท้นะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้
อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมือง
หมู่บ้านที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
จับกลุ่มตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แม้ว่าเขาจะปฏิเสธนะแต่พยานเยอะเลยนะฮะ